มีเหตุระทึกเกิดขึ้นในห้องห้องหนึ่ง
ในห้องนั้นนะมีสามีกำลังทะเลาะกับภรรยาอยู่

และในห้องก็มีเด็กน้อยเป็นลูกครับ
ก็คือลูกผู้ชายตัวเล็กนิดเดียว

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าภายในห้องเขาทะเลาะกันเสียงดัง
เจ้าหน้าที่ไปล้อมอยู่ข้างนอกเพราะว่าประตูห้องปิดอยู่

จังหวะระทึกก็คือเมื่อผู้ชายในห้อง
หรือว่าตัวสามีคลั่งเอามีดมาจี้คอของภรรยา
ล็อกคอไว้และจะเอาเป็นตัวประกัน
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำนะ
ตำรวจสพเวียงสะสุราธานีรับแจ้งเหตุ
ว่ามีเหตุทะเลาะกันระหว่างสามีภรรยาอยู่ภายในห้อง
และจับเมียจับลูกเป็นตัวประกัน
ทีนี้ตำรวจก็ไปสิฮะที่เกิดเหตุเป็นห้องแถว
เลขที่ ห้าสิบห้าทับแปด หมู่ แปด ตำบลเวียงสะนะฮะ
พบว่าชายคุ้มครั่งที่อยู่ในห้องคือนายอุทัยอายุสี่สิบสองปี
มีมีดปลายแหลมแล้วก็อยู่กับภรรยาวัยสามสิบสองปี
แล้วก็ลูกน้อยคือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็ลูกสาวคนโตอีกคนนึงอยู่ภายในห้องนี้
ปิดล็อกประตูไม่ให้ตำรวจเข้าไป
ตำรวจพยายามเจรจาผ่านบานเกร็ดเป็นชั่วโมงเลยนะคุณ
สุดท้ายผู้ชายคนนี้คือคุ้มคลั่งหนัก
ด้วยการหยิบมีดมาจ่อจ่อและจะปักภรรยาคุณ
จะแทงภรรยาให้ได้จังหวะนี้ตำรวจต้องรีบบุกเข้าไป
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้กันหน่อยลุ้นไปด้วยกันนะฮะ
ไป

พี่โต๊ะพี่อย่าหิดเงิน
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะระทึกจริงฮะ
เราก็ลุ้นนะตอนตำรวจจะพังประตูเข้าไปคุณ
เพราะว่าภายในผู้ชายคนนี้เขาถือมีดเตรียมไว้แล้ว

แล้วก็มีลูกชายตัวเล็กอีกคนร้องไห้กระจองงองแงอยู่เลย
คือมันเป็นจังหวะลุ้นระทึกจริงฮะ
หลังจากนั้นพอตำรวจสามารถที่พังประตูเข้าไปได้แล้ว
ช่วยให้ลูกสาวออกมาได้แล้วแล้วก็ลูกชายตัวเล็กออกมาได้แล้ว
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมนะคุณนะและส่วนภรรยาที่ถูกเนี่ย
ล็อกคอไว้แล้วเอามีดดูสิบางครั้งยกขึ้นเหมือนจะจ้วงแทง

ผู้หญิงก็บอกว่าอย่ายิงเขาอย่ายิงเขา

โอ้โหยังปกป้องนะยังปกป้องสามีอะ
ตำรวจพยายามจะใช้ปืนไฟฟ้ายิงไม่เป็นผล
เพราะผู้ก่อเหตุใช้ตัวภรรยาบังไว้แบบนี้
คุณผู้ชมฮะแล้วมีจังหวะหนึ่งนะ
จะเห็นว่าฝ่ายหญิงต้องเซ็นเอกสารอะไรสักอย่างบนกระดาษ

โอ้โหตั้งแต่จังหวะจะจ้วงแทงเราก็ลุ้นนะ
และทีนี้ตำรวจต้องเขียนอะไรรู้ไหมคุณ
ตามคำร้องขอของฝ่ายชาย

เหมือนเป็นเอกสาร
เหมือนเป็นเอกสารหรือสัญญากันนะ
นี่ลายมือที่ตำรวจเขียนขึ้นเป็นข้อความ
เพื่อรับรองว่าตัวผู้ก่อเหตุกับภรรยาจะอยู่ด้วยกัน

เพราะตอนแรกคาดว่าภรรยาคงทนสามีไม่ไหว

แล้วฝั่งสามีก็กลัวไงว่าเมียจะหนีเมียจะแยกทาง
ก็เลยขอให้ตำรวจเขียนร่างเป็นสัญญาแบบนี้

เขาก็ออกมาให้ตำรวจควบคุมตัวได้โดยง่าย
จังหวะนี้เหมือนจะง่ายนะแต่มันไม่ง่ายอีก
เพราะว่าอยู่เขาดิ้นครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูตอนควบคุมตัวแล้วเขาออกฤทธิ์อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่แหละโลกผู้ใจไม่

ไปผมยอมตายจริงไงตาย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะดูข่าวนี้แล้วหายใจไม่ทั่วท้อง
ผมเล่าผมยังหายใจไม่ทั่วท้องเลย

แต่ความพีคมันมีขึ้นแบบทุกทุกระยะเลยจริงๆค่ะ
ความพีคมีหลายช็อตจริงเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่จากการที่สอบถามภรรยานะ
ตำรวจก็สอบถามภรรยาที่รอดชีวิตออกมาได้
ภรรยาบอกว่าตัวสามีเธอหึงหวงเธอมากเลย
ไม่ไว้ใจกลัวเธอจะมีคนอื่นนะฮะ
คือก่อนเกิดเหตุตัวเธอเองได้ไปหาเพื่อน
แล้วก็กลับมาที่บ้านที่ห้องเช่านี้

ขู่จะทำร้ายจนมีปากเสียงกันนั่งทะเลาะกัน
จนกระทั่งตำรวจมาแล้วก็เป็นเหตุระทึกตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้มีความคืบหน้า
ทางด้านของพนักงานสอบสวนสพเวียงสะนะฮะที่สุราธานีเนี่ย

หลังเกิดเหตุได้นำตัวนายอุทัยไปตรวจหาสารเสพติด

แล้วเขายอมรับว่าเสพยาบ้าและกินเหล้าขาวมาด้วย
มึนเมาคุ้มข้างประกอบกับความหึงหวง
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเสพยาบ้าฮะ

เพราะว่าเหมือนจับเป็นตัวประกันไว้ทั้งสามคนนะ

ตำรวจจะถามภรรยาผู้ก่อเหตุก่อนว่าจะแจ้งความเอาผิดหรือไม่
เนื่องจากเกรงว่าหากผู้ก่อเหตุพ้นโทษออกมาแล้ว
และรู้ว่าภรรยาเป็นคนแจ้งความอาจจะเกิดอันตรายขึ้นอีกนะครับ
ทีนี้เราพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับภรรยา
ก็คือคุณวันนิสาบอกแบบนี้
บอกว่าสามีไม่เคยทำร้ายร่างกายเธอ
หรือว่ามีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
จากทำลายข้าวของอันนี้เคย
ทะเลาะเบาะแว้งเถียงกันเคย
แต่ถึงขนาดจับเธอเอามีดจะปักเอามีดขู่แบบนี้

ส่วนเรื่องของครอบครัวในอนาคตนั้น
ก็ต้องรอดูอีกครั้งว่าจะเอายังไงต่อนะฮะ
เอาฟังเสียงเธอสักนิดหนึ่งนะฮะ เขาดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดอะค่ะ ใช่ค่ะ เบื้องต้นคิดว่าจะจะอยู่ต่อกันไหมหรือว่ายังไง ไอ้ตรงให้เขาออกมาก่อนนะคะค่อยว่ากัน อ๋อยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอยู่ต่อกันไหม ใช่ คือมันมันจะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ระทึกจริง

โอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องเลยผมเนี่ย
นี่ลุ้นตั้งแต่ตอนที่จะจ้วงแทงลุ้นทั้งตอนเซ็น
ครับ อีกอย่างลุ้นเด็กๆด้วยอะ ลุ้นทั้งตอนควบคุมตัว ได้ใช่ค่ะ